ผู้ชายคนนึงเขาเพิ่งซื้อรถมาขับ
แต่ทีนี้ก็ยังขับรถไม่ค่อยคล่องไง

ปรากฏว่าตั้งใจจะถอยหลัง

พุ่งเข้าชนที่ตลาดนัดนะคะ

แล้วสภาพเขาหน้าตาก็แตก

ปากเจอเลยอะ ปากเจอแล้วจริงๆคือมีเลือดนะคุณผู้
แต่ว่าเราทำสีให้เป็นสีเทาเห็นไหมคะ

นี่คือนายราเชนพันวงศา
อายุสี่สิบแปดปีเป็นคนขับรถ

ก็ได้รับบาดเจ็บไม่น้อยเลยนะคะ

ผิดจากที่ตั้งใจว่า

กลายเป็นไปเดินหน้าแล้วดูสิคะโอ้โห

ในตลาดนัดชัยมงคลโชติกา

แล้วโอ้โหนอกจากร้านพังเสียหายแล้ว
รถค่ะเสียหายสามคัน

หมูสดเอ่ยถาดใส่แกง

โดนรถชนได้รับบาดเจ็บหกคนนะคะ
ในหกคนนี้มีเด็กสองคนนะคืออายุแปดขวบกับสิบสองขวบ
แล้วคุณผู้ชมดูสภาพรถมันยับแบบนี้เลยค่ะ
แม่ค้าที่เขาขายปลาส้มทอดเนี่ยก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นฉันกำลังนั่งขายของอยู่ดีจ้ะ
คนตะโกนร้องเสียงดังเลยบอกว่ารถเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่
ฉันหันไปดูเนี่ยเห็นรถเก๋งกำลังพุ่งตรงมาหา
ตอนนั้นฉันก็ทำอะไรไม่ถูกรีบกระโดดหนีออกจากร้านเลย

รถเก๋งคันนั้นพุ่งมาชนร้านฉันเต็มเลย
ส่วนพ่อค้าขายหมูอีกคนนึงเนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเห็นรถเก๋งถอยออกไปก่อน
แล้วจู่ก็พุ่งมาเดินหน้าเข้ามาในตลาดเลย
แล้วก็ชนร้านของพ่อค้าขายหมูเนี่ยพังไปครึ่งร้าน
หมูสดของคุณพี่เนี่ยนะคะกระจายเต็มพื้นเข้ากงข้าวแกงด้วย
ทีนี้หลังจากตำรวจสอบสวนก็รู้ว่าคนขับรถก็คือนายราเชน

ก็ยังไม่ค่อยชินมือคุณขับยังไม่คล่อง
แล้วตอนเกิดเหตุก็กำลังจะถอยรถออก
แต่จู่รถมันก็พุ่งเข้ามาในตลาด
พยายามแล้วนะนายราเชนบอกว่าผมพยายามดึงเบรกมือช่วยแล้ว
แต่มันก็ไม่ทันรถมันวิ่งเข้าไปแล้วก็ไปชนข้าวของพังเสียหาย
ทีนี้ ตำรวจก็นำตัวนายราเชนไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็มีการให้วัดว่าเอ๊ะเมาหรือเปล่ามียาเสพติดหรือเปล่า
คือก็ไม่จริงแล้วเขาขับไม่คล่องเองเนี่ยนะคะ
หลังจากนี้ก็ต้องรอผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มเติม
จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ ไปต่อ